ช่วงโควิด สิบเก้า ก็หลายคนสั่งอาหารทางแอปพลิเคชัน
ซึ่งคนที่เขาสั่งอาหารทางแอปพลิเคชัน
ส่วนใหญ่เขาจะรู้อยู่แล้วล่ะคือถ้าซื้อหน้าร้านราคาหนึ่ง
แต่ถ้าสั่งผ่านแอปเนี่ยคือแอปเขาต้องบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่ม
ฉะนั้นไอ้ราคาอาหารเนี่ยมันก็จะเพิ่มตามใช่ไหม

เขาอยากแกงอยากกินแกงเขียวหวานไก่ครับ
ปรากฏว่าก็สั่งผ่านแอปแต่เธอคล่องใจ

ว่าขนาดนี้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
นี่ค่ะ เขียวหวานถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
คือมึงขายมาได้ไงอะ
คือตอนตอนจะขายนะคิดแล้วหรือยังว่าจะขายนี่คือหนึ่งร้อยบาท

สั่งในไลน์แมนโทรไปถามทางร้านบอกว่า

เจ็ดสิบ อือหือเจ็ดสิบกูก็คิดแล้วคิดอีกนะ กูยังไม่รู้นะเนี่ย

นี่คือชามไม่ได้ใหญ่นะคะ
นี่คือน้ำทั้งถุงนะคะนี่คือ

อ่า นี่นะจ๊ะ เราจะค่อยๆขยายลงมาไก่ค่อยๆหล่นลงมาจ้า
นี่จ้าหมดถุงแล้วจ้าหนึ่งร้อยบาท
ถ้าในซอยบ้าน ผม ขนาด ที่เท แล้วเนี่ย นี่ค่ะ เขียวหวานถุงละหนึ่งร้อยบาทนะ
ประมาณสักสามสิบบาทครับสามสิบบาท นะฮะ
แต่อันนี้สั่งผ่านแอปก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
แกงเขียวหวานไก่ถุงนี้คุณผู้ชมร้อยหนึ่งฮะนะครับ
เจ้าของคลิปเธอมองว่ามันไม่สมราคาหนึ่งร้อยบาท

เราคิด ไปเองหรือเปล่า ว่ามัน แพง แต่พอมาอยู่ในรันเวย์ตรงชาร์จ
อันนี้ที่เขาโพสต์นะผมอ่านตามเลยนะ
นี่คือแกงเขียวหวานไก่ร้อยบาทไทย
โทรไปถามร้านว่าคิดราคาผิดหรือเปล่า
ทางร้านก็บอกว่าปกติหน้าร้านขายเจ็ดสิบบาท
แต่พอลงขายในแอปสั่งอาหาร
ทางบริษัทจะชาร์จเพิ่ม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์

ย้ำ หนึ่งร้อย บาทกับปริมาณเท่านี้

แต่ราคาไม่สมเหตุสมผลเกินไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายนะครับเช่นทำไม
ได้นิดเดียวทำกินเองดีกว่าซื้อของมาทำเองน่าจะกิน
ได้หลายมื้ออยู่นะส่วนอันหลังนี่ประชดแหละครับ
ร้านเขาสั่งไก่มาจากดาวอังคารเลยต้องแพงหน่อย
ร้านที่ไหนจะชวนกรมคุ้มครองผู้บริโภคไปกิน
ต่อมานะครับผู้หญิงที่โพสต์เนี่ย
โพสต์ข้อความอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ฮะ
เธอบอกว่าล่าสุดทางร้านโทรศัพท์มาขอโทษแล้ว
เวลาเขาตักขายนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบใช้ตามความรู้สึกนะ
เขาจะมีการชั่งเขาจะมีตาชั่งเล็กเนี่ยเขา
ชั่งอยู่ตักแล้วก็ชั่งให้มันเท่ากันทุกถุง

นี่เธอบอกต่อบอกว่าเห็นว่าเป็นลูกค้าประจำด้วย
คราวนี้ก็เลยโอนเงินค่าแกงเขียวหวานไก่มาให้แล้วหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยครับ
ก็เป็นจบในเคสนี้ไปใช่ไหม

ทำเองทำเองน่าจะได้ทานเยอะกว่านี้